รายการ

โอ้โห

ดสี่คน มาให้สาว สี่คนเลย

วันนี้

เฮ้ย

เอาล่ะผมต้องถามคุณทั้งสองนะครับ
ระหว่างผู้ชายหล่อเปย์แต่เจ้าชู้
กับผู้ชายไม่หล่อเรียบร้อยแต่รักเดียวใจเดียว
คุณจะเลือกคุยกับผู้ชายแบบไหนให้กับเพื่อนคุณ
ไม่ใช่ให้ตัวเองให้กับสาวโสดของเรา

เซฟให้เขา ก็คือแบบว่าไม่ไม่เจ้าชู้

แต่บางทีผู้หญิงก็ชอบความแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแบดบอย
แบดบอยมีเยอะมีเยอะ ชอบเล่นกับไฟชอบผู้ชายแบบเจ้าชู้
เพราะว่าเราคิดว่าเราเอาอยู่

ปกติที่ผ่านมาแอนรู้สึกว่าช่วงวัยรุ่นของแอนเนี่ย
มาเหอะมาไฟที่ไหนอะ ดิฉันก็เป็นน้ำมันเหมือนกัน มาชอบเลย

พร้อมติดไฟ

แต่พออายุแบบสามสิบปุ๊บเรารู้สึก

เดี๋ยวไปหาผู้หญิงคนนู้นคนนี้อะไรอย่าง เงี้ ยไม่เอา แล้วก็ happy เ ออ ก็ ไม่ เอาละไม่เอาละเปลี่ยนแปลง แล้วคนนี้ ดีไหมคนนี้ดีไหม เออ แต่งงานไหมแต่งงาน

คุณสองคนมีหน้าที่ช่วยเป็นที่ปรึกษา ให้กับสาวโสดของเราขอบอกเลยว่าหนุ่มโสดที่จัด ครับ

ว่าเป็นขนมกรุบสำหรับพวกคุณเลยทีเดียว ถ้าพร้อมแล้วนะครับ พบกับสาวโสดของเรา

พบกับเธอได้เลยครับ

อายุ สามสิบเอ็ด ปี อาชีพขายเสื้อผ้าออนไลน์ค่ะ

โสดมาสองปีกว่าแล้วค่ะ สอง

มันมีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นมาในชีวิตของหนูเหรอคะ?

ชีวิตก็เหมือนเหมือนจะดีแล้วแหละแต่ว่าแบบอ่า
แปลว่าตอนมันดีเนี่ยก็คือเรามีแฟน

เราก็คือเหมือนเลิกกันเพราะว่าเขาอะจะต้องแบบไปแต่งงานกับคนที่แบบที่บ้านเขาเลือกให้

ครับในยุคนี้ยังมีอยู่ยังมี
ยังมีอยู่ครับไม่ได้แค่ในละครอย่างเดียวนะครับ

ทำไมผู้ชายไม่สู้อะผู้ชายต้องสู้สิ
เขาก็สู้ในมุมของเขาก็คือว่า
หมายถึงว่าเขาก็ยังยังเลือกที่จะอยู่กับเรา

นี่ แพรแพรว เรายังเป็นแฟนกันต่อไปนะ ค่ะ

แต่ว่าที่บ้านเขาให้แต่งกับอีกคนนึงยูโอเคไหมอย่างนี้เหรอ

ไม่โอเคไงก็เลยต้องเลิกไงคะ
อ๋ อ เอ อ แม่เวอร์ต้องการไม่ เอาดีกว่า ไม่ชอบ
สาวโสดคนนี้วันนี้คุณไม่ต้องอยู่คนเดียว
เพราะผมเนี่ยส่งเพื่อนมาให้อีกสองคนแล้ว

และอีกอย่างหนึ่งเขาก็จะพยายามเอาผู้ชายของคุณน่ะไปเป็นของเขาเองด้วย

ในรอบแรกนี้เราจะได้รู้สเปคของสาวโสด
โดยสาวโสดของเราจะได้พบกับหนุ่มโสดทั้ง สี่ คนเป็นครั้งแรก
มาดูกันว่าหนุ่มโสดทั้งสี่คนจะถูกใจสาวโสดของเราขนาดไหน
วันนี้สาวโสดของเราจะได้พบกับหนุ่มโสดสี่คน
ที่ผมเลือกความหลากหลายมาให้
หนึ่งครับ ถ้าคุณชอบสายกีฬาและสุขภาพแล้วครับมา

จนมันกลายเป็นอาชีพของผมครับผม

จริงๆแล้วผมเป็นคนที่หมกมุ่นครับ
เวลาทำอะไรผมจะมุ่งมั่นและตั้งใจทำให้สุดในทุกๆอย่างครับผม

ตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็น

ทั้งเหนือใต้ระยะทางที่ไกลที่สุดผมปั่นจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ครับ
ถ้าผมมีแฟนนะฮะผมก็อยากให้แฟนไปปั่นจักรยานเป็นเพื่อนร่วมทางกับผมด้วยเหมือนกันครับผม
อาชีพนักปั่นจักรยานกับนายแบบ

โอ้ ยิงก่อนเลยยิงก่อนเลยครับผม

แล้วเสื้อคอลึกมากเลยอะ

ตอนนี้เป็นแฟนกับจักรยานแล้วนะฮะคุณหมอ
ผมบอกให้นะคนซื้อจักรยานแล้วปั่นแบบนี้
จักรยานที่พูดถึงเนี่ยไม่ใช่ราคาถูกๆนะ

เออบางทีราคาแพงเท่ารถยนต์ที่เราขับกันเลยนะครับ

อยากรู้อะค่ะอันนั้นขาเขาคือแน่นจริงๆหรือเปล่าอะคะ

คือคนปั่นจักรยานเนี่ยเขาจะมีความแข็งแรง

อ่า ไม่ก็มา คือ

คืออยากจะรู้ว่ามันแข็งมาจากตรงไหน

ได้เลยครับผม
ใกล้ๆดีคุณแพรแพรว แพรแพรว

คราวนี้คุณมีโอกาสที่จะพูดอะไรกับคุณแพรแพรวได้เลย

เออเป็นไงยิงแรงเลยผมรักคุณครับ
สเปคแรกมาเห็นปุ๊บผมรักคุณครับ

หนุ่มคนต่อไปของเรานะครับ ผม ครับคุณวิลลี่

คนนี้ก็คือคนที่อยู่เบื้องหลังบิลบอร์ดขนาดใหญ่

ป้ายนี้ป้ายนี้เนี่ยผลงานของเขาทั้งนั้น
ไอ้ ย่า นะครับ ผมนอกจากนี้เนี่ยนะครับเขายังเป็นนักส่องอีกด้วย
เขาจะส่องอะไรต้องถามเขาเองครับ

สวัสดีครับผมยีนครับทำธุรกิจเกี่ยวกับป้ายโฆษณาบิลบอร์ดครับผม

ผมก็ยังมีของสะสมแล้วก็เป็นของที่ผมรักนะครับผม

องค์นี้นะครับพระปิดตาวัดอนงนะครับผม
เป็นเนื้อเมกสิทธิ์ซึ่งมีราคาสูงถึง สี่แสนบาทครับผม
ชอบแล้วก็ศึกษามาเก็บสะสมมาครับแล้วก็จะมีมูลค่ามากขึ้น
ผมเป็นคนตามใจแฟนมาก ถ้าอยากได้อะไรขอแค่บอกว่าผมผมจัดให้ครับ
ขอถามได้ไหมฮะทำไมถึงมาสนใจเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องหรืออะไรเงี้ย
ก็มันเป็นพุทธศิลป์ก่อนจากตอนแรกเราก็เคยเหมือนกับเมตตามหานิยม
เป็นความเชื่อแล้วก็กลายเป็นว่าพอเราได้เข้ามาสัมผัส
ขุนแผนคุณมีอะไรหรือเปล่าคุณมี ไม่มีครับมีแต่รักเดียวใจเดียว
จะให้เขาครับ โอ้โห ไอ้ยีน้อยกูไม่รู้จะส่งอะไรให้มึงแล้วเต็มแข้งเชียว โอเคหนุ่มโสดคนที่สามของเราเนี่ยนะครับ
ทำงานให้ธนาคารยักษ์ใหญ่
คอยตรวจสอบความถูกต้อง
ใครทำทุจริตนะฮะ

พร้อมแล้วไปพบกับคุณเต้ยได้เลยครับ
ได้ครับเป็นพนักงานธนาคารแห่งหนึ่งครับ

แล้วก็เป็นคนรู้สึกจะเป็นคนขี้ลืมด้วย
ส่วนมากก็จะลืมกุญแจ
ลืมโทรศัพท์ลืมกระเป๋าตังค์
กระเป๋าตังค์นี่ส่วนมากจะลืมบัตรประชาชนครับ

ใช่ถ้ามีแฟนก็จะทำงานบ้านทำอะไรให้เขาหมด
ถ้าเขาไม่ทำผมก็ทำเอง เสี่ยวอาจีต่อต้องไม่
ว่าตือไส้นะ อีวาทาซะ อากาเฮเมวะใจเยอะ ไม่เห็นหน้าตา
ดูเลยว่าส่งต่างประเทศมาเลย

ก็เหมือนจับได้ว่าเขามีคนใหม่ในห้องอะครับ

เปิดประตูเข้าไปก็คือเห็นเขาถอดเสื้อคุยกัน

ก็ผมไม่เคาะผมเปิดประตูเข้าไปเลยครับ

โอกาสดีๆแล้วทำไมไม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป

บอกขอโทษทำเขาผิดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย

ห้องอยู่ด้วยกันแต่วันนั้นผมกลับบ้านครับ อ๋อ

คุณมีโอกาสคุยกับสาวโสดของเรา

แต่ผมก็ไม่เคยมีวันลืมหน้าคุณนะครับ
โอเคมานิ่งๆเงียบๆ
เอาเป็นว่าถ้าต้องการความมั่นคง

ทำธุรกิจเกี่ยวกับหน้าอก
ถ้าคุณเห็นอกไหนที่มันขาวๆแ

นี่คือสิ่งที่เขาชอบมากเป็นพิเศษ

ร์

ตอนนี้ขายอาหารคลีนออนไลน์อยู่ครับ
ก็จะเป็น อกไก่ปั่นจะเป็นหลักนะฮะ

แต่ว่าก็จะห้ามในเรื่องที่ไม่ควร
ทำไมถึงขายอาหารคลีนล่ะครับ

เราก็เลยนำเสนอสิ่งดีๆเข้าไป

ทำงานต่างจังหวัดครับก็เลยเลิกกัน เคยมีเหตุการณ์
ที่คนไม่เชื่อไหมว่าเราอายุสี่สิบสอง มีมีครับมีบ้าง ไม่เชื่อครับ มีคนไม่เชื่อ

สี่สิบสอง หน้าหน้ายังเด็กอยู่เลย เออดูเด็ก
สมมุติว่าคุณแพรแพรวเขาเป็นแฟนกับคุณ
แล้วเขาขอให้คุณแว็กคิ้วออกหายหมดเลย
เออ คุณจะยอมไหม ได้ไหมเอ่อ
ต้องถามก่อนว่าทำไมถึงต้องแว็กคิ้วออก

ให้เลือกระหว่างแว็กคิ้วออกกับแว็กตรงอื่นออก

ต้องตามใจน้องครับอยากให้แหวกตรงไหนต้องว่า
มาคุยกันตรงกลางว่าตรงไหนดี อ่าแต่แว็กได้ เต้ยแว็กได้ไหม แว็กได้ครับ
สั่นเฮ้ยแดช สำหรับแฟนผมแว็กได้ทั้ง
ตัวเลยผมแว็กได้ทั้งตัวเลย โอ้โห แว็กทั้งตัวเลยไม่มีอะไรเหลืออยู่แล้ว มัน
ไปถึงแว็กยังไงอะ อะคุณปีเตอร์ครับคุณมีอะไรอยาก
บอกกับคุณแพรแพรวบ้างครับ จะชวนน้องเขาไปทานข้าวครับผมแล้วก็ใช้เวลาอยู่ร่วมกันจะได้รู้ว่าโอเค
เขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรจะได้เอาใจถูก ยาวมากมันไม่เข้ากันเลยอะ มีคมกว่านี้ไหม มีคม
เดี๋ยวบาดพี่ไม่ได้ครับพี่ นี่มีคนคนนี้เดี๋ยวบาดเป็นไงกล้าเล่นกับพี่กล้าเล่นกับพี่กล้าเล่นกับพี่ น่ารักอะน่ารัก ไม่ไม่กูรำคาญเลย คราวนี้
และ ให้พี่ติ๊กเนี่ยนะครับดูดวงชะตาของหนุ่มโสดของเราทั้งสี่คน
อยู่ในช่วงวัยที่แบบว่าโอเคหมดเลย
เขาเรียกเป็นช่วงวัยที่กำลังกำลังดีอะตั้งตัวได้แล้วอะไรประมาณเนี้ย
ทุกคนมีจุดเด่นเป็นของตัวเองที่แตกต่างกันออกไป

นุ้ยสัมผัสได้ว่าเขาอะรู้สึกชอบใครไว้บ้างแล้ว

คอยเช็คดวงของทั้งสี่คนก่อนเอาโดยพื้นฐาน
แต่สิ่งที่ร้ายแรงที่สุดก็คือว่า
พอจบเช็คดวงเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
คุณแพรแพรวจะต้องตัดทิ้งออกจากชีวิตของเราไปหนึ่งคน
รอบนี้อาจารย์ติ๊กจะทำการเช็คดวงชะตาของหนุ่มโสดทั้งสี่คน
พื่อให้สาวโสดได้ตัดสินใจ และ
เริ่มที่คุณแดชก่อนเลยนะครับ

การพูดการเจรจาเป็นเสน่ห์เขา

คนต่อไปครับคุณอยากจะฟังของใคร

แพรว ปีเตอร์ค่ะ

เกิดวันอะไรครับ วันพุธ วันพุธครับ

คู่มิตรจากคนเกิดวันจันทร์ตัวเจ้าจาวันพุธอยู่กับใครก็ได้ไม่มีปัญหานะ

วันพุธเขาเนี่ยเขาเรียกว่าคาดเรื่องอารมณ์
เขาไม่เชื่อเขาเป็นนักต่อต้าน

นอกจากเขาไม่เชื่อแล้วเขาเคยเตะปากหมอดูด้วยนะ
จริงป่ะ คุณพูดมาสิอะคุณปีเตอร์

ไม่กล้าครับผม

ตัวเขาไม่เป็นม่ายเขาก็ได้คู่เป็นม่าย

ยีนนะคะ พี่ยีน คุณยีนครับ

วันจันทร์เป็นคนอ่อนหวานอ่อนไหวมีเสน่ห์
เป็นคนที่ไปไหนก็คนจะชื่นชมรักใคร่อ่อนหวาน
เซนซิทีฟจินตนาการชีวิตอยู่กับความฝันจินตนาการ

ตัวเขาเองเป็นคนแต่งตัวเนี่ยเนียบๆแบบสำอาง

เขาต้องทำงานที่เกี่ยวกับการพูดการเจรจาดี
ฉลาดด้วยเขาใช้ความคิดแล้วแค่การพูดเนี่ย
ฉันจะโชคดี มือซ้าย โอเค

ปลายวิ่งขึ้นเนินจันทร์ประจำมีไฟแดงอยู่ตำแหน่งนี้

ไฟแดงดีหมดตรงนั้นเนินเนินนั้นเกี่ยวกับอะไร

เอาแล้ว เขาอาจจะได้หน้าที่การงานหรือมีโชค
นี่นะมีไฟ แดงขึ้นตรงนี้นะ ไฟแดงตรงนี้นะ นี่ ใช่ ไฟแดง

เรื่องคู่ครอง เขาจะได้ไม่ม่าย

แต่เขาต้องไม่เกี่ยวข้องกับอะไรกับต่างประเทศ

อ๋อเหรอ ชอบลูกครึ่ง ใช่ใช่ สเปค

เพื่ออะไร

ไม่รู้คุยสนุกกูก็เอาด้วยอะไม่เป็นไร
เต้ย นั่งเงียบมานาน

เอาอีกแล้วไม่ใช่คุยภาษาไทย

มีความเป็นครูมีความเป็นอาจารย์
มีความถูกต้องใช้เหตุผลในการดำเนินชีวิต
เกิดวันอะไร อ่าวันที่ยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ด

เขาก็เวลาเขาให้ทำงานครับครับครับไม่ทำ
นี่ที่กำลังจะโดนแบงค์ไล่ออกก็เพราะอย่างนี้
ใช่ ไม่ใช่แบงค์ไล่ออก ยี่สิบเอ็ดเหมือนรู้เลย

ก็ต้องลองดูครับมาอยู่

ทั้งหมดสี่คนเฮ้ยบอกแล้วคัดของมาแล้ว

คุณแพรแพรวเนี่ยนะครับเขาจะตัดสินใจ

เชิญครับคุณแพรแพรวครับมาทางนี้เลย นี่ เชิญ

แล้ว หนึ่งคนเนี่ยจะไม่
ได้ไปต่อ

แพงแล้ว
พราว แพรวพราว

คุณแดน อกหักคนแรกเลยคุณแดนจบ

เข้าไปอะ คือลุคเขาดู

ผู้หญิงส่วนใหญ่น่าจะชอบ
เขาเยอะอะค่ะ คุณเนี่ย

เขาไปแล้ว ช่วงหน้านะ

หนุ่มโสดทั้ง สาม คน โดยสาวโส

กลับบ้านอีกหนึ่งคน
ขุดคุยเต็มที่

เอาใคร เอาพี่เตยอะค่ะ

คะ อุ้ยอันนี้เรื่องจริงนะเอาเรื่องจ เอาแล้ว

รู้สึกใจสั่นอะไร เงี้ย เ ออ

เฮ้ย อย่าอ้อมสิ

อ้ายจักรจี คำ

มาดูดิ นี่ ดูได้ไหม นี่ ก้นอ๋อ เป็นผู้ชายมี ก้

คุณยีน ตอนเนี้ยค่ะ

คะ หนี้สิน

กลับไปก่อนเลยนะครับ

และคุณเคยมีเหตุ

กลับไปก่อนเลยนะครับ

แล้วแต่แค่นั้นเองอย่าไปคิดมากสิไม่เอา โอเค คุณยีรีบ

เออ กุ้มกลิ่มนะคะคุณ อ่า

คะว่า คุณยังอยู่

ก็ถ้าเกิดเอิ่มโกร

ดาวอังคาร ดูนาซา

ดูภาพเอลอน มัสก์

จะเอาคานให้เห็น โอ้โห เออเออเออน่ารักน่ารั
แม่ เออโอเค ยังไงยัง

ตัวอยู่ด้วยกัน ก็ถึง

อุ้ย เอาละเอาละ เกิดขึ้น

หลายคนทีเดียว เบอร์ เออเออ

อะไร เออ

เลย พร้อม เตรียมตัว

พร้อม

เดี๋ยว

ล่นดีกว่า เออ

ฟังก่อน

ใคร โผล่ มายังไงเนี่ย อ๋อ เราเป็น เพื่อนกับแฟน เขาไง เออ ถ้าแบบนี้ก็

ถามพี่ปีเตอร์

มีประสบการณ์ แป๊บนึงแป๊บนึงฮะเตย

เข้าไป ทำอะไรกันน่ะ เธอ

จุ่มนิดหน่อย จุ่มนิดหน่อย จุ่มนิดหน่อยคือ

เอ่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้

ใคร น้อง เออ บอกเข้าไปสิ
น้อง น้องใช้คำว่าน้อง ยอมรับเลย

ไม่ได้ท

ตัดหนึ่งคนออกไป ครับผม

ตั้งใจ เลือก ตั้งใจ เลือกอ่า

ครับ
ย

ย

รอบดวง

ออกมาว่าหนุ่มโสดคนไหนที่
วันเสาร์ เลขเจ็ดเนี่ยเจ้าชะตาเกิด

อังคารกับมฤตยูอยู่รวมกันเนี่ย

เวลาอังคารอยู่กับคู่เสาเนี่ยเขาเรียกว่าคู่แตกหัก
ไม่ยอมจะเอาอย่างนี้จบจบเลยเลิกเลิก

เห็นหน้าตาสวยอย่างนี้เขาเด็ดขาด

หนุ่มโสดคนไหนของเราที่ดวงสมพงษ์กับสาวโสดของเรามากที่สุดครับ

เวลาจันทร์อยู่คู่เจ็ดเนี่ยเราก็เรียกว่าคู่พัดผ้า

ก่อนที่สาวโสดของเรานะครับจะตัดสิน
ครั้งสุดท้ายนะครับเปิดโอกาสให้ทั้งสองหนุ่ม
ได้พูดคุยดูซิว่าพวกคุณอยากจะพูดอะไร

ไม่ค่อยได้รู้จักความรักสักเท่าไหร่อะครับ
ก็เลยแบบอยากจะขอโอกาส
ให้เราได้สองคนได้รู้จักกันแบบจริงจัง

ถึงโอกาสของคุณปีเตอร์บ้างครับ

ใจสมพงษ์กันด้วยเนี่ยที่เหลือก็ไม่ยากแล้วครับ

เริ่มจากทานข้าวก่อนก็ได้ไอ้นี่ยิงตรงก่อนเลยครับผม

ดวงชะตาที่พี่ติ๊กดูให้ก็แบบหนึ่งครับ

นกสองตัวนั้นก็เป่าหูคุณอีกแบบหนึ่ง ครับ
แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกแต่นี่คือชีวิตของคุณ
ดวงจะสมพงษ์ไม่สมพงษ์ใจจะสมพงษ์ไม่สมพงษ์

เชิญคุณไปยืนตรงกลางและจับมือทั้งสองคนและค่อยตัดสิน
สาวโสดของเราจะฟังเสียงหัวใจของตัวเอง

ใช่เลือกยากมากแต่ว่าตอนที่จับมืออะค่ะ

คือ หนูรู้สึกว่าเขาจับหนูแน่นกว่าอีกคนนึงอะ
โอ้สัญญานี้จับมือแน่น

ปีเตอร์ คุณมันเที่ยวแล้วคุณแบบเก็บ รายละเอียด เล็กๆน้อยๆ อ่ จับมือ แน่น

หรือว่าสาวโสดคนไหนกำลังตามหาหนุ่มโสด
แล้วต้องการดวงที่สมพงษ์กันแล้วก็
สมัครเข้ามาได้เลยในรายการของเรานะครับ
แล้วเราก็จะพยายามช่วยอย่างเต็มที่ความสุขแบบนี้

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

เรื่องดวงมีส่วนไหม

บวกของตัวเองไปอีก ห้าสิบ ด้วย
เรามาพบกับสาวโสดในวันนี้ได้เลยครับ

ตอนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจแบรนด์เกี่ยวกับเครื่องรางค่ะ

แล้วบูชายังไงฮะมีคาถามีอะไร

ผู้ชายมาเถอะค่ะมาเถอะค่ะ

รับหนุ่มโสดของเรานะครับ โอ้ย คุณตา

โทษทีครับ